ลุยสักเงียบ
ผ่านไปแล้วในศึกแรกกับคำถามหวานกวน

ซึ่งพี่น้องสองหนุ่มก็เสมอกันไป

ตอนนี้ก็ถึงที่ของสาว
ที่จะต้องออกโชว์ความแมนแทนหนุ่ม

กลับเข้าสู่ศึกหวานมันฉันคือเธอนะครับ
รอบนี้เราจะสลับหน้าที่กันระหว่างผู้ชายและผู้หญิงนะฮะ
มาดูซิว่าเราจะเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่า

คุณเป็นผู้ชายที่เรียกได้ว่าดูแลเขาดีมากครับ

เป็นผู้ชายยังไงให้เขาทำเนี่ยเขาทำเป็น

มันไม่ต้องชอบก็ได้นะเวลาทำเนี่ยมันเป็นหน้าที่
คือมันทำแล้วมันเหมือนไม่สนุกผมจะยึดคติที่ถ้าผมทำอะไรแล้วไม่สนุกผมไม่ทำ
หลอดไฟหลอดเดียวถ้าผมไม่ชอบที่จะเปลี่ยนหลอดไฟผมก็ไม่ทำ
แล้วถ้าเกิดคุณเจนเขาไปเยี่ยมญาติที่รัสเซีย

ผมให้แม่บ้านทำแม่บ้านเป็นผู้หญิงอะให้เขาทำ
ก็ตอนเจนไปรัสเซียมันก็ฉวยโอกาสเที่ยวไง

มันกล้าเล่นกับพี่มันอย่างนั้น
แล้วไม่รู้ว่ากลับบ้านต้องเคลียร์กันอย่างไร
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ผู้หญิงของคุณจะมีบทบาทขนาดไหน

ตอกตะปูตำโป่งของเราไปดูกติกากันครับ

สลับหน้าที่ทำภารกิจให้เข้าใจหัวอกของคู่ของคุณ
ในรอบนี้จะเป็นทีของฝ่ายหญิงครับ
กับเรื่องแมนที่ฝ่ายหญิงต้องออกแรงแทนฝ่ายชาย
กับเกมตอกตะปูตำโป่ง

ต้องตอกตะปูให้ทะลุเนื้อไม้ไปโดนลูกโป่งทั้งสิบลูกให้แตก
ฝ่ายหญิงของคู่ใดทำเวลาได้น้อยกว่า
จะเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยสองหัวใจ
เราแข่งกันนะครับสำหรับสองหัวใจนะครับฝ่ายหญิงนะครับ

ใครทำลูกโป่งแตกได้มากกว่ากัน
หรือถ้าทำแตกหมดเลยก็ได้เวลาเหลือก็ได้นะครับ

ควรจะใช้ตะปูแบบไหนวางอย่างไร
หรอกตะปูอะ เนี่ยเอาวางอย่างเงี้ยแล้วก็ตอกลงไปเนี่ยเห็นไหม ไม่เห็นจะยากเลย อ๋อ ไม่ใช่ละ อะตู้มากินยาอีกเม็ดลูก ตั้งใจ โอ้นี่เลยต้องงี้เลยนี่เห็นไหม ดี ดีขึ้นเยอะเลย เออเออ ดี เลยดีเลย โอ้โหเล่นกันเป็นแบบว่าเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะฮะ

คุณสองคนสามารถนั่งดูที่โซฟาก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวดูคู่นี้กันนะครับขอบคุณมากครับ

และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทั้งสองฝ่าย
จะต้องลงมือกันแล้ว

ทีเดียวนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ สองแล้ว
ตอกได้ลูกแรกกำลังใจก็เริ่มมาเลยครับ
ลงไปลงไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เยี่ยมเยี่ยม

จับหลักได้ก็สบายเลยครับ

ครับคุณปีเตอร์เดี๋ยวจะหัวแตก ระวังระวังนะ
เวลาใกล้จะหมดแล้วยังเหลืออีกสามลูกจะทันไหมครับเนี่ย
วินาทีสุดท้าย ทันทันทัน สองเลย พึ่งเลย
คุณมุกก็ทำไปได้ทั้งหมดสิบลูกในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที
ตอนนี้ก็ต้องมาดูอีกฝ่ายกันบ้างล่ะครับ
ระหว่างที่เขาทำอยู่นั้นนะฮะเราจะได้ยินเสียงใกล้ๆ
มิสคอลมิสคอลมิสคอล

บอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อไม่นึกว่าจะทำได้ขนาดนั้นนะ
ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ ทีมของคุณทำได้ สิบ

แล้วตอนที่คุณทุบลงไปตรงหัวตะปูนี่คุณนึกถึงอะไรอะ
เวลาเขาหันมามองคุณแล้วก็

วันฮาโลวีนเลยนะฮะ
คุณอยากจะข่มขู่คู่ต่อสู้ของคุณฝั่งนู้นว่ายังไงบ้างครับ
จริงมันไม่ต้องข่มขู่อะไรเลยเพราะว่าผลงานมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ

ทางนู้นนี่ต้องบอกเลยว่าหนาวใช่ไหม

เมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วว่าชัดเจนใช่ไหม
ชัดตรงที่เจนนี่ไง ชัดตรงที่เจน ชัดเจน มาคู่ต่อไปครับ คุณโจโจ้และคุณเจน ตอนนี้ก็ถึงทีของคุณเจนแล้วล่ะครับ ว่าจะทำได้เร็วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ

ไปลุ้นกันเลยครับ
ทางทีมนี้ที่เล็งไว้ตอนนี้ก็บอกว่าจะทำให้สิบลูกเนี่ยแตกไปและยังเหลือเวลานะฮะ
ที่จะสามารถจัดงานคอนเสิร์ตได้อีกสองคอนเสิร์ต โอ้โห

คุณคิดว่าภรรยาของคุณทำได้ไหม?
ผมว่าเขาทำได้เพราะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยทำอะครับ

ตายแล้วนี่ภรรยาคุณเก่งเหลือเกิน
ภรรยาคุณนี่เคยเล่นหนังเรื่องฮีโร่หรืออะไร

ภรรยาเป็นฮีโร่หรือสามีเป็นโรคจิต

แค่ลูกแรกก็เริ่มมีปัญหาซะแล้วครับ
เอาอันใหม่ครับเอาอันใหม่ครับค่อยๆไปครับ
สีหน้าจริงจังมากเลยนะครับคุณเจน
เออมาแล้วดูให้ดีตั้งใจมาก
เออสองโอ้โหตั้งใจมาก
ถึงลูกแรกจะมีปัญหาแต่พอจับหลักได้แล้วเนี่ย

แม่ไม่รู้ว่าเต้นให้กำลังใจหรือว่ากวนภรรยากันแน่ครับเนี่ย
เอาอันใหม่ฮะอันใหม่ฮะ โอ้

ริงๆเริ่มกลัวแทนคุณโจโจ้แล้วล่ะครับ

เวลาใกล้จะหมดแล้วจะทันไหมครับเนี่ยทันไหม

ดังนั้นเขาทำได้สิบลูกยังเหลือเวลาอีกสามวิ

ต้องขอบอกว่าครั้งนี้หมีขาวชนะ

นี่ลองนับตะปูเขาต่อยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดครับ
มีแถมด้วยนะฮะแถมแถมเลยนะฮะ
ดังนั้นสำหรับสองหัวใจนี้ต้องมอบให้ทีมของคุณ
เอาไปโจโจ้กับเจมส์
เอาแล้วนะตอนนี้คุณโจโจ้กับคุณเจนเนี่ย
นำไปก่อนสามหัวใจต่อปีเตอร์กับมุกครับหนึ่งหัวใจเท่านั้น
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผู้ชายทั้งคู่นี้
จะเรียกได้ว่าล้างกระดานใหม่
หรือว่าจะฉีกแล้วก็เข้าเส้นชัยไปถึงรอบแจ็คพอร์ต
เพราะว่ารอบต่อไปนี้มาชิงกันสามหัวใจ
มาดูซิว่าเขาจะทำได้หรือไม่
เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว